หลังจากที่สหรัฐและก็รัสเซีย
ล้มเหลวในการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงในซีเรียรอบใหม่

ก็เริ่มเปิดปฏิบัติการทางอากาศโจมตี
พื้นที่ฐานที่มั่นของกลุ่มกระบดในเมืองอเล็ปโป

อดผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง

ถึงความล่าช้าในการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่อียิปต์

เปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือผู้ลิภัยล่ม
ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ
พบร่างผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน

ก่อนหน้านี้ชาวประมงท้องถิ่นรวมทั้งเจ้าหน้าที่
สามารถช่วยชีวิตผู้ลิภัยได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้าน
ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยของอียิปต์เข้าไป
ช่วยเหลือผู้ลิภัยอย่างล่าช้า
โดยสำนักงานค่าหลวงใหญ่ผู้ลิภัยแห่งสหประชาชาติ

บนเรือลำนี้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คน

จะมีผู้ลิภัยอยู่บนเรือมากถึงหกร้อยคน
โดยส่วนใหญ่เป็นชาวอียิปต์ซูดานและก็โซมาเลีย
ส่วนนี้ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเมืองอาเลโปของซีเรีย
หลังจากที่กองทัพซีเรียเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ
โดยมีเป้าหมายทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มกระบด
ซึ่งสถานีอัลจาซีร่ารายงานว่า
ปฏิบัติการดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก คน
บ้านเรือนในพื้นที่ทางตะวันออกของเมือง
และเมืองข้างเคียงเสียหายอย่างหนัก
ล่าสุดองค์การสหประชาชาติแถลงเรียกร้อง
หนทางส่งความช่วยเหลือเข้าไปยังเมืองอเล็ปโปแล้ว
พร้อมยอมรับว่าสถานการณ์ในช่วงนี้
ไม่สามารถส่งความช่วยเหลือเข้าไปได้ครับ